เป็นการไปหาปลาในแบบการกุศลค่ะ
นี่เขาเปิดบ่อเปิดอ่างธรรมชาติเลยนะคะ
ให้ชาวบ้านชาวประมงมาหาปลากันแบบสบาย
ในราคาย่อมเยาว์แล้วก็ยังเป็นการหาปลา
เพื่อช่วยนำเงินรายได้นั้นไปสนับสนุนชุมชนหมู่บ้านด้วย
เนี่ยค่ะชาวบ้านได้ปลาสดๆมาจากหนองน้ำเลยค่ะ คือเป็นกิจกรรมของหมู่บ้านหนองจานนะคะให้
ประชาชนซื้อบัตรหาปลาเพื่อการกุศลค่ะกับกิจกรรมที่ชื่อว่ายกยอพอเพียงนี่ชื่อกิจกรรมก็ดีมากๆเลยนะคะ
จัดที่บริเวณอ่างเก็บน้ำบ้านหนองจานตำบลตะแบกบาน
อำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชศรีมานี่แหละค่ะ
คุณผู้ชมดูอ่างเก็บน้ำแห่งนี้กว้างใหญ่ไพศาล
แล้วมันก็เป็นคลองธรรมชาติด้วย
เพราะฉะนั้นมันก็จะมีความอุดมสมบูรณ์มาก
ปลาเนี่ยก็จะเติบโตโดยธรรมชาติไม่ได้มีสารเร่งยาเร่งนะคะ
เขาก็เลยถึงฤดูที่สามารถที่จะ จับสัตว์ได้จับสัตว์ได้
ก็เลยอนุญาตให้ประชาชนมาจับปลา
โดยอนุญาตให้ใช้ยอเพียงอย่างเดียวเป็นอุปกรณ์ในการหาปลา
ที่เห็นอยู่นี่นะคะก็คือมันจะยกขึ้นมาทั้งหมดเลย
ที่เขาเรียกว่ายกยอเนี่ยนะคะในราคาบัตรละสองร้อยบาท
แล้วก็ให้เวลาในการจับปลาเนี่ยคนละหนึ่งสัปดาห์
ผู้ใหญ่บ้านเล่าให้ฟังว่านี่เป็นอ่างเก็บน้ำที่อนุรักษ์พันธุ์ปลาต่าง
อย่างธรรมชาตินะคะก็เลยค่อนข้างที่จะสมบูรณ์
แล้วก็เพื่อให้ปลานั้นเป็นแหล่งอาหารให้กับชุมชน
ไม่ได้เปิดบ่อยค่ะนานทีเปิดแบบนี้
ก็เลยอยากจะให้ประชาชนมาร่วมกิจกรรมกันด้วย
แล้วก็ที่ให้ใช้ยอเพียงอย่างเดียวเพราะว่าถ้าใช้อุปกรณ์อื่น
อาจจะทำให้พ่อแม่พันธุ์ถูกจับไปด้วย

ใช่ค่ะก็เป็นกิจกรรมที่ทำให้ทุกคนในชุมชนได้มีส่วนร่วมนะคะ
เพราะว่าเงินทั้งหมดก็เอานำมาบริจาคมาพัฒนาหมู่บ้าน
แล้วประชาชนก็ได้ปลาติดไม้ติดมือกลับบ้านไป
ลดภาระค่าใช้จ่ายไม่ต้องไปซื้อลงซื้อปลา

แบบนี้เนี่ยอุ่นใจสบายกระเป๋าได้ช่วยชุมชน
แล้วก็ได้กิจกรรมของสังคมของชุมชนตัวเองด้วย
ถือว่าดีนะเพราะว่าในชุมชนเขาก็จะมีการจัดกิจกรรมต่าง
เพื่อเป็นการนำเงินไปพัฒนาต่อยอดชุมชนของตัวเอง